คุณผู้ชมเห็นทายาทคนบันเทิงแบบนี้นะคะนึกถึงคู่รักคู่นี้เลยค่ะ
คุณยุ้ยคุณทันคู่นี้คือเขาแต่งงานกันมาสามปีแล้วนะคะ
อย่างที่เราทำข่าวมาตลอดเราก็อยากให้เขามีลูกอะนะคะ

แต่ก็ต้องถามนิดนึงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะช่วงโควิดหนักเนี่ยค่ะคือเขาทั้งสองคนเนี่ยทำไลฟ์สดขายของนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมในเพจซุปตาออนไลน์เนี่ยค่ะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะที่แบบว่าไม่ค่อยรับงานเฟสมาทำสิ่งนี้เพราะว่าจะได้ปั๊มลูกหรือเปล่าค่ะ
งานนี้นะคะคุณทันเนี่ยเขาบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคะก็ผลกระทบจากโควิดเนี่ยแหละค่ะก็เลยชวนภรรยามาหาช่องทางทำรายลงรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วค่ะ
แล้วก็มีทีมงานอีกหลายชีวิตนะคะที่ต้องดูแลค่ะ แล้วเราก็ถามนะคะว่าถามตรงๆที่ยุ้ยขายของไปเนี่ยได้ตกรายได้เดือนละสิบล้านจริงหรือเปล่า
โหทันเขาตอบเสียงสูงเลยนะเขาบอกว่าไม่จริง ไม่ถึงเขาบอกแบบนี้นะคะส่วนเรื่องลูกนะคะยอมรับว่าตอนนี้อยากมีมากค่ะจึงตกลงกับภรรยานะคะคุณยุ้ยแล้วว่าอะปีนี้เดี๋ยวเราจะพักงานในวงการแล้วก็เดินหน้าปั๊มทายาทกันเลยค่ะเอาปั๊มเลยปั๊มเลย อ้าว
มีก็คือมีสุดท้ายแล้วคือพรหมลิขิต
ถ้าเรายังมีลูกก็คือต้องมีไม่มีก็คือไม่มีก็ต้องทำใจ
แหมนะคะปล่อยเป็นธรรมชาติแต่ว่าคุณทันเขาแข็งแรงอยู่แล้วล่ะค่ะ

ใช่ค่ะไม่ธรรมดาจริงนะคุณผู้ชมค่ะ